ไปที่ชัยภูมิก่อนแล้วกันนะครับใกล้กับโคราช
ชัยภูมิเนี่ยน้ำยังท่วมสูง
บางจุดที่น้ำท่วมสูงเขารู้แหละว่ารถพี่ยกสูง
เขารู้แหละว่ารถพี่มันใหญ่ ขับผ่านไปได้

นี่แหละฮะเป็นบ้านคุณผู้ชมคุณผู้ชมโกรธไหมอะ
โอ้โหดูดูน้ำดูคลื่นน้ำจากจากรถดิ
ว่ามันใหญ่แค่ไหนเขาอยู่ในบ้านก็ลำบากกันจะแย่อยู่แล้ว
มาโพสต์เอาไว้บอกว่าประตูร้านพังหมดกระจกแตก
คิดว่ารถตัวเองยกสูงลุยน้ำได้
ป้ายก็เขียนว่ารถห้ามผ่าน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนแห่งหนึ่งนะครับ

ส่วนนี้เป็นบรรยากาศนะครับในโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับ
ขยับมานะครับในตัวเมืองชายภูมินั่นแหละ

โอ้โหท่วมครึ่งประตูอะนะฮะ
ห้องเรียนเอ่ยสำนักงานภายในโรงเรียนเอ่ย
ในคลิปนะครับคุณครูคนหนึ่งนะฮะ
พายเรือมานะครับในโดมของเนี่ยฮะ
ไปเก็บอุปกรณ์การเรียนการสอนที่มันลอยน้ำนะครับมาอยู่แถวนี้นะฮะ
นี่คือสถานการณ์อุทธกภัยที่จังหวัดชายภูมินะครับ
ก็ยังวิกฤตอยู่นะครับหลายฝ่ายต้องเร่งให้ความช่วยเหลือนะครับ ครับ